ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับเริ่มกันด้วยเรื่องของพิษภัยของยาเสพติด
พิษภัยของยาบ้าเนี่ยโอ้โหมันโหดร้ายมากนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับทุกผู้ชมครับเสพยาบ้าจนแบบโอ้โหเมาบ้าคลั่งไปหมด
จับลูกจับเมียเป็นตัวประกันเจ้าหน้าที่มาเกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมงกว่านะครับ
คือสุดท้ายแล้วต้องใช้กระสุนยางยิงใส่นะแล้วบุกไปชาร์จตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
องเซิงเด้อคันตัวอยากเว้า อ่าโอเคดีมากน้องซ้ำนี่กะไอ้

โตเว้าน้ำไอ้นี่ เป็น
เป็นว่าโตใจเย็นโตห้องบอกไอ้เด้อ โอเคน้อง

คือเสียงเด็กที่ร้องลั่นเลยเนี่ย
นี่คือลูกสองคนนะ

ลูกของชายที่เสพยาบ้าจนคลั่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ต้องยิงกระสุนยางใส่ก่อนแล้วก็บุกเข้าไปอย่างนี้นะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลบ้านเขืองอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ฮะ ใช้เหล็กง่ามเนี่ยล็อกตัวไว้จับใส่กุญแจมือชุลมุนวุ่นวายฮะ
นายคนนี้ชื่อว่านายทงชัยนะครับศีรษะนี่ก็แตกนะเลือดไหลเต็มไปหมดนะครับ
ก็ช่วยเด็กสองคนออกมาได้อย่างปลอดภัย นี่ฮะกว่าจะสยบได้นะครับ
แล้วจับเมียกับลูกสองคนขังไว้ในบ้าน มีมีดด้วยนะครับมีดปลายแหลมเนี่ยเป็นอาวุธนะครับ
จนเขายอมปล่อยตัวภรรยามาก่อน

ตอนที่นายทงชัยเนี่ย

ค่ะ เจ้าหน้าที่ยิงกระสุนยางใส่สองนัดนะฮะ

ก็มีการขัดขืนกันนะก็เลยต้องใช้ไม้งามเขาช่วยด้วยนะครับ
ทงชัยนี่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
คดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็หลบหนีคดีนี้อยู่
มาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็มาเสพยาบ้าอยู่ที่บ้านนี่แหละ
ภรรยาที่นายทงชัยก็จับเอาไว้แต่ปล่อยออกมาก่อน
บอกเจ้าหน้าที่ว่าตัวเองก็เสพยาบ้าร่วมกับสามีเหมือนกัน
สุดท้ายฮะทั้งสองคนก็ต้องถูกคุมตัวไปดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติด
แล้วคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูกสองคน
ขวบกับสามขวบเอาดูไว้นะฮะ
ใครที่ไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดนะ หรือว่ามีความคิดว่าเอออยากจะลงจะลอง
อย่าไปลองนะฮะอันตรายจริงนะครับ
ลูกก็ยังอายุน้อยอยู่เลยนะคะครอบครัวนี้